ที่หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างคุณผู้ชมค่ะอยู่วงการมาข่าวกับสาวเนี่ยไม่ค่อยมี
มีแต่ข่าวคราวกับหนุ่มนั่นเองนะคะ
หนุ่มหล่อที่ว่าก็คือพี่อ้นสารวุฒินั่นเองนะจ๊ะเห็นหล่อแบบนี้นะคะ
เลขสี่ไปแล้วนะคะสี่สิบสี่แล้วด้วยแต่ว่าความเป๊ะความหล่อแล้วก็ความฟิตของนักแสดงมากฝีมือคนนี้
ยังคงดูดีเป๊ะค่ะแล้วขาเมาส์เขาก็เมาส์ไปไกลขวัญเออเห็นว่าอัพรูปคู่กับหนุ่มปริศนารุ่นน้อง
ก็เลยตกเป็นข่าวว่าเฮ้ยอะไรยังไงกันอีกคู่นี้นะคะล่าสุดพี่อ้นไม่ปล่อยให้เมาส์นานค่ะ
บอกเลยว่าไม่ใช่หนุ่มปริศนาอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรในกอไผ่ด้วยนะครับเพราะว่านุ่มคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นน้องชายก็ถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันพี่อ้นเนี่ยบอกว่าเลี้ยงมาเองกับมือเลย
จะเรียกว่าลูกก็ได้นะเออเคลียร์กันไปชัดแบบนี้แล้วสาวโล่งอกอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
เพราะว่าพี่อ้นเนี่ยหัวใจยังว่างอยู่แต่ก็ว่าต้องแตะเบรกกันนิดนึงนะครับ
ไม่ขอโฟกัสเรื่องความรักค่ะเนื่องจากว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันมีความเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่าง
พร้อมจะดูแลใครหรอกตอนนี้นะคะขยันอัพลุคเซ็กซี่บ่อย
อินสตราแกรมให้คนดูแบบว่ามีความสุขกันดีกว่า

คนก็มาแอ้วเอิญกันเยอะเลยผ่านโซเชียล

เออเป็นไง
อะไรที่มันดูแล้วแบบเออเกินคาดอะไรแบบนี้นะคะ

กลัวว่าจะมองว่าเป็นเรื่องของการคุกคามทางเพศอะไรหรือเปล่า

คนเม้นต์เขาเยอะเนาะ

ผมก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับคนสมัยนี้
ว่าเขากล้าจังเลยอะไรอย่างนี้

แต่ว่าอย่าคอมเมนต์อย่าเกินกำลังเกินไป
มันน่าเกลียดไม่น่ารักน่ารักพอ